ภาวะโควิด สิบเก้า ใช้คำนี้ได้เลยกับสังคมไทย
ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
ภาพคนที่ไปกักตุลสินค้าไปซื้อสินค้าจำนวนเยอะๆตามห้างต่างๆเนี่ย
เต็มทุกห้างเลยและสินค้าในเชลล์เนี่ยหมดแทบจะทุกอย่าง
โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคต่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวสารน้ำดื่มอะไรต่าง
ตอนนี้แหละค่ะรัฐบาลก็เลยจะต้องออกมาแถลงข่าว
ให้รายละเอียดเพิ่มเติมตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีก็มีการขอร้องประชาชนนะคะ
อย่าถึงขนาดนั้นเลยอย่าถึงขนาดจะต้องไปห้าง
กักตุลสินค้าเลยเนี่ยนะคะนอกจากนี้มีคนถามว่า
และตอนนี้ล่ะท่านนายกถึงระยะที่สามแล้วหรือยัง
แล้วถ้าถึงแล้วล่ะจะรับมืออย่างไร
นายกรัฐมนตรีบอกถ้าถึงระยะที่สามจริง
ทางรัฐบาลก็มีการเตรียมการและมีความพร้อมที่จะรับมือนะคะ

บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ยอมรับว่าที่ต้องเรียกประชุมเพราะว่ามีความกังวลว่าจะไปว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้อย่างไร
จึงมาไล่ตรวจสอบมาตรการต่างๆและปัญหาที่ยังคงค้างคาคือยอดหน้ากากอนามัย
ซึ่งรัฐเองจะเป็นฝ่ายสนับสนุนในส่วนต่างให้
ขณะเดียวกันได้เตรียมมาตรการเพื่อรองรับสถานการณ์เข้าสู่ระยะที่สามนะคะ
ซึ่งก็จะต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาอื่นๆด้วยฟังเสียงนายกค่ะ คือประกาศแล้วมันง่ายอยู่แล้วล่ะนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องมาดูที่ว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับอื่นๆจะทำยังไงนะ ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของสุขภาพมันสำคัญด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละนะวันนี้ก็ประชาชนเดือดร้อนเยอะเนาะ ก็ขอร้องอย่างเดียวว่านี้มันยังไม่ถึงขั้นตอนจะต้องไปกักตุนอะไรนักหนาหรอกนะผมคิดว่าอย่าไปกลัวถึงขนาดนั้นเลย
วันนี้เราก็มีการมาตรการเพิ่มเติมมาทั้งในเรื่องของการติดตามตัวต่าง
ในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันต่างของเรา
ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้
รวมถึงให้รายละเอียดอื่นหลังจากการประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ของศูนย์ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลมากยิ่งขึ้น
แล้วก็เชื่อว่าประชาชนที่รับฟังข่าวสารไปเมื่อวานนี้นะคะ
จะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นถึงการทำงานของรัฐบาลชุดนี้
และนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีลงนามคำสั่งให้นายวิชัยโภชนกิจ
ธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์มาปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักนายกรัฐมนตรี
โดยไม่ขาดจากอัตราเงินเดือนในสังกัดเดิม
กว่าจะมีการตรวจสอบกรณีกักตุลและจำหน่ายหน้ากากอนามัย
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการบริหารจัดการของรัฐบาลด้วย
นายวิชัยโภชนกิจก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีคำสั่งย้ายนะคะ
โดยยอมรับว่าเสียกำลังใจหลังเจอข่าวโจมตีการส่งออกหน้ากากอนามัย
ซึ่งอยากขอให้สังคมเปิดใจฟังคำชี้แจงของตัวเองด้วย
ยืนยันตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของการแพร่ระบาด
ของโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะที่จังหวัดนครพนมพระธาตุพนมค่ะ
องค์พระธาตุพนมวันที่สิบเอ็ดมีนาคมคล้อยหลังมาวันเดียวค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรีช่วยเกษตรลงพื้นที่ไปจุดเดียวกันเลย
หลายคนตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
ต้องมีการถูกกักตัวไหมต้องไปตรวจเชื้อโรคโควิดสิบเก้าไหม
ล่าสุดนะคะมีความคืบหน้าเช่นเดียวกันค่ะเอาต้นเรื่องก่อน
คือต้นเรื่องเนี่ยแฟนเพจนครพนมอัปเดตค่ะ
ได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปนามัศกาล
แล้วก็นั่งสมาธิภายในองค์พระธาตุพนมณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
ภาพนี้ถูกโพสต์เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาเป็นภาพที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ
นั่งสมาธิอยู่ที่ชั้นสามสถานที่บรรจุพระอุรังคธาตุขององค์สมเด็จสัมมาพระพุทธเจ้า
แล้วก็เป็นสถานที่เดียวกันกับอ่านี่คุณผู้ชม
เป็นสถานที่ที่เดียวกันกับผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่า
นราธิเบศทองคำนะคะมีการโพสต์ไว้ว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมเนี่ย
เซียนมวยรวมถึงเขาด้วยได้ไปที่เดียวกับร้อยเอกธรรมนัฐเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ออกมาโพสต์ยอมรับว่ากลับมาเขาก็มีอาการคือมีน้ำมูก
เป็นไข้ตัวร้อนไปตรวจค่ะปรากฏว่าติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้า
หลังจากนั้นก็มีการตั้งคำถามต่อว่าเอ๊ะร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาอะ
ไปตรวจสอบซิว่าท่านอยู่ที่นครพนมจริงหรือเปล่าวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
ทีนี้จากการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะปรากฏว่าร้อยเอกธรรมนัฐนี่นี่ท่านนี้นะคะ
ที่ไปที่องค์พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมแล้วปรากฏว่าไปติดโรคโควิดมานะคะ
นี่เป็นเซียนมวยนะคะชื่อว่านราธิเบศหลังจากนั้นเราก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ปรากฏว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าค่ะคุณผู้ชมไปจริงนะ
ไปเป็นประธานเปิดงานเกษตรกรลุ่มน้ำโขงครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เดินทางจากกรุงเทพไปที่จังหวัดนครพนมตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่แปด
ของวันที่สิบสองสักประมาณแปดโมงครึ่ง
เยี่ยมชมนิทัศกาลที่มหาวิทยาลัยนครพนมก่อนในช่วงเช้า
จากนั้นช่วงบ่ายวันเดียวกันค่ะเดินทางไปมอบหนังสือ
อนุญาตให้ประชาชนเข้ามาทำกินในที่ดินสอบประกอบที่โรงเรียนสหราช
รังสริตอำเภอศรีสงครามแล้วก็กลับกรุงเทพมหานครในช่วงวันเดียวกัน
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะร้อยเอกธรรมนัฐก็มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือเมื่อวานนั่นแหละไปตรวจหาเชื้อแล้ว
ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการรอฟังผล
อย่างไรก็ตามร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าเพื่อความสบายใจของทุกภาคส่วน
ตัดสินใจกักตัวเองอยู่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วันทำถูกแล้วนะคะ
ทีนี้ อันนี้เนี่ยคือเราสัมภาษณ์ช่วงสักประมาณช่วงเย็นช่วงบ่าย
ปรากฏว่าคล้อยตกค่ำค่ะทางพรรคพลังประชารัฐ
จ่ายคำให้สัมภาษณ์ของร้อยเอกธรรมนัฐแต่คราวนี้บอกว่าเฮ้ย
ยังไม่ได้มีการกักตัวนะไม่ได้มีการกักตัวตามกระแสข่าว
แต่เบื้องต้นร้อยเอกธรรมนัฐไปตรวจหาเชื้อโควิดแล้ว
ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าผลออกมาคือเป็นเนกาทีฟเป็นลบ
ไม่ได้เป็นบวกผลออกมาปกติดีแต่จะรอผลตรวจอย่างชัดเจนอีกครั้ง
คือวันนี้สิบหกมีนาคมและเพื่อความสบายใจของทุกคน
ร้อยเอกธรรมนัฐในเวลาต่อมาบอกว่าเอาล่ะจะหยุดภารกิจทั้งหมดในการลงพื้นที่
เพื่อรอฟังผลวันนี้ก่อนนะคะอ่า อ่าพอพูดถึงเรื่องของเซียนมวย
เขาเดินทางไปกราบไหว้พระธาตุพนมและส่วนเซียนมวยปกติเขาอยู่ที่ไหน
เขาก็ต้องอยู่ที่สนามมวยเลยแหละนะคะและที่สนามมวย
ก็เกิดการติดเชื้อโควิดไปแล้วหลายคนโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือ
คุณแมททิวดีนที่เป็นข่าวนะไม่ได้หมายความว่าคุณแมททิวดีน
เป็นจุดเริ่มต้นของเชื้อโรคนี้นะคะแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่
ทำให้คนหันไปมองว่าเอ๊ะและที่สนามมวยต่าง
มีคนติดเชื้อต่อเนื่องเพิ่มกันไปไหมสรุปแล้วมีหลายคน
เรียบเรียงรายละเอียดแบบนี้นะคะซึ่งอีกหนึ่งคนสำคัญก็คือ
นายกไก่เป็นนายกอบตฉะเชิงเซาค่ะไปดูมวยมา
และไปติดโรคมาและนอกจากนี้เนี่ยนะคะ
ช่วงที่ยังไม่ทราบผลว่าตัวเองเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่าเนี่ย
เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตามจุดต่างๆด้วยเนี่ยนะคะซึ่งนายกไก่
นายกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกอบจฉะเชิงเทราค่ะ
หลังจากที่รู้ว่าตัวเองไปดูมวยมาที่ลุมพินีรามอินทรา
รีบไปตรวจหาเชื้อและได้รับผล สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าเป็นบวกก็คือติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตามระบบของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
และข่าวนี้ทำให้ชาวแปดริ้วค่ะเขาบอกโอ้โหภาวะเหมือนกัน
ตกใจเหมือนกันเกือบทั้งจังหวัดเลยเพราะช่วงที่ผลยังไม่ออก
นายกไก่ไปออกงานพบปะประชาชนค่ะตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบสี่มีนาคมเลยนะ
ทั้งหมดสิบเก้างานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานศพ
ไปพบปะชมรมผู้สูงอายุด้วย เพจ เฟซบุ๊ก เรารักแปดริ้วรวบรวมไทม์ไลน์
ภารกิจของนายกไก่ เจ็ดถึงสิบสี่ มีนาคม ดังนี้ค่ะ
วันที่เจ็ดมีนาคมไปร่วมงานแต่งสี่งานงานประจำปีอีกสามงาน
แปด มีนาคมค่ะวันถัดมาเลยไปร่วมงานวันสตรีสากลที่อำเภอพนมสารคาม
ไปอีกไปร่วมงานมหากรรมขนมหวานที่ราชพัฒน์ฉะเชิงเซา
หลังจากนั้นไปร่วมงานศพในอำเภอบังปะกงอีกหนึ่งวันถัดมาค่ะ
เก้ามีนาคมไปเยี่ยมชมรมผู้สูงอายุในอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
แล้ววันที่สิบมีนาคมไปงานบวชสองงานค่ะนอกจากนี้ไปร่วมงานกลุ่มสตรีอบต.
คลองตะเกราด้วย พักหนึ่งวัน สิบเอ็ด มีนา สิบสอง มีนาไปต่อค่ะ
ไปร่วมงานพัฒนาผู้สูงอายุที่มีผู้สูงอายุจากแทบทุกอำเภอมาร่วมงาน
นอกจากนี้มีงานพบปะพี่น้องชาวมุสลิมในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวด้วย
สิบสี่มีนาคมค่ะร่วมงานแต่งที่โรงเรียนในตำบลคลองหลวงเพ่ง
และงานบวชที่โรงเรียนบ้านวังตะเคียน นี่คือภารกิจทั้งหมดของนายกไก่
ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ใครที่เอ๊ะฉันเคยเห็นนายกไก่
เมื่อวันที่เจ็ดถึงสิบสี่มีนาคมที่ผ่านมารวมทั้งมีโอกาสได้ใกล้ชิดเนี่ยนะคะ
ก็ ลองตรวจสอบร่างกายดูแล้วก็อย่าลืมนะคะกักตัวเองด้วยสิบสี่วันนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งคนที่คนนี้ทำงานโดยตรงเลยที่สนามมวย
แล้วก็เกี่ยวกับมวยไทยโดยตรงเลยนายพินิจพลขันหรือมิสเตอร์ป๋อง
ที่สนามมวยลุมพินีออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเพราะว่าไปตรวจแล้วค่ะ
เป็นโควิดสิบเก้า แล้วก็ข้อความดังนี้นะคะ
ได้รับการยืนยันแล้วว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้ารับการรักษาเรียบร้อยแล้ว
สถานะตอนนี้คือผู้ป่วยต้องขอโทษครอบครัวขอโทษคนรอบข้าง
กราบขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำให้เสียงานและนำความเดือดร้อนมาให้
เมื่อต้นเดือนอุตส่าหยอมทิ้งเงินไม่ไปดูบอลที่ลิเวอร์พูล
ประเทศอังกฤษเพราะกลัวติดเชื้อเลือกอยู่เมืองไทย
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดเมื่อมันเป็นก็ต้องรักษากันต่อไป
ก็ให้กำลังใจพี่ป๋องหรือว่ามิสเตอร์ป๋องนี้ด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะที่มีข่าวว่าไปดูการแข่งขัน มวย ที่ลุมพินีในการ เลือกผู้น
นาย ถาวรเสน เนียมค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง คมนาคมนะคะจะต้องมี ปัจจัย หลายด้านหนึ่ง
ถาวรเปิดเผยว่าไปร่วมงานแข่งขันมวยวันนั้นจริงอยู่หนึ่งชั่วโมง
ไม่ได้ใกล้ชิดนายแมททิวแต่ยืนอยู่ใกล้ชูทางด่วนเซียนมวย
ซึ่งต่อมาก็พบว่าติดโรคโควิดสิบเก้าด้วย
เมื่อวานนี้นะคะไปตรวจคัดกรองแล้วที่โรงพยาบาลนอนพักรอผล
ผลจะออกวันนี้ค่ะ สิบหก มีนาคมสิ่งเหล่านี้
ขณะเดียวกันเรียกคนใกล้ชิดอีกสิบกว่าคนมาตรวจด้วยนะคะ
อกจากนี้ค่ะในสนามมวยก็ต้องไปถามคนนี้ด้วยนะคะ
นายสนามมวยลุมพินีค่ะพลตรีราชิตอรุณวงศ์เจ้ากรมสวัสดิการทหารบก
ซึ่งมีการขึ้นเวทีในวันนั้นด้วยเป็นการมอบรางวัลให้กับนักมวย
ขึ้นไปหลายครั้งด้วยค่ะในภาพนะคะ
ยังมีพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์อดีตรัฐมนตรีตอนนี้เป็นสมาชิกวุฒิสภาร่วมอยู่ในงานด้วย
ทางพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกกล่าวว่า
ตอนนี้นะคะพลตรีราชิตเข้าสู่กระบวนการตรวจคัดกรองและวินิจฉัยจากโรงพยาบาลแล้ว
ส่วนครอบครัวบุคคลใกล้ชิดดำเนินการตามมาตรการตรวจคัดกรองเช่นเดียวกัน
และจะต้องกักตัว สิบสี่ วันเพื่อสังเกตอาการค่ะ
ทีนี้มาดูยอดผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมน่าตกใจมากแล้วก็กลายเป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะคะ
คือเมื่อวานเนี่ยประหลัดกระทรวงสาธารณสุขแถลงวันเดียว
ในประเทศไทยมีผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เนี่ยวันเดียว สามสิบสอง คน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมของไทยนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ คนแล้วค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานที่มีการแถลงข่าว
นำโดยนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
บอกว่าคือตอนนี้มีผู้ป่วยใหม่ ยืนยันเลยค่ะ นี้อะ
ผู้ป่วยใหม่ สามสิบสอง รายแบ่งเป็น หก กลุ่มด้วยกัน
หลักในสามสิบสองรายที่เป็นผู้ป่วยใหม่เนี่ย
คือโดยเฉพาะที่สนามมวยพบผู้ป่วยเก้าราย
สถานบันเทิงพบผู้ป่วยใหม่ห้ารายด้วยกันค่ะ

ฉันเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็อยากจะรู้แหละค่ะว่าผู้ป่วยใหม่เนี่ยพบจากจุดไหนอย่างไรบ้าง
คนที่อยู่ในกลุ่มนั้นใกล้ที่นั้นจะได้มีการระมัดระวังตัวนะคะ
อกจากนี้ยังมีผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มที่มีการสัมผัสนักท่องเที่ยว
ร้านอาหารในสนามบินสุวรรณภูมิอีกสามราย
ซึ่งในจำนวนนี้เป็นคนต่างชาติ
ไม่สบายมารักษาตัวที่ประเทศไทยสองรายด้วยกันค่ะ
กลุ่มที่ห้าก็เป็นข้าราชการไปดูงานที่สเปน
แล้วก็ติดเชื้อโควิดมาหนึ่งรายนะคะ
กลุ่มที่หกคือผู้ที่ไปสัมผัสกับเจ้าของร้านอาหาร

แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีกสามรายค่ะ
ทั้งหมดสามสิบสองรายที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่คุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ

แต่ตอนนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
เพราะตอนนี้ยังรอผลตรวจยืนยันอีกสิบห้ารายด้วยกันค่ะ
รายด้วยกันนะคะซึ่งในห้าสิบเอ็ดรายเนี่ยมีความสัมพันธ์กับหกกลุ่ม
ที่ที่ฉันอ่านไปแล้วก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้ตอนนี้
ผู้ป่วยในประเทศไทยอยู่ที่๑๑๔รายด้วยกันนะคะ
ส่วนคนไทยที่เดินทางกลับจากประเทศอิตาลี แปดสิบ กว่าคนก่อนหน้านี้
มีหกคนค่ะถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเพื่อเฝ้าระวังสังเกตอาการ
และอีกเจ็ดสิบเจ็ดคนได้ส่งไปกักตัวที่สัตหีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ